ไปดูเหตุการณ์ประทึกบนถนนครับอยู่ที่ปฐุมธานีครับ
รถจักรยานยนต์รับจ้างเขาขับไล่ตามรถกระบาดที่ไปขับชนแล้วก็หนีนะครับ
ก่อนที่แจ้งตำรวจให้ไปจับกลุ่มได้
ให้คุณผู้ชมไปดูก่อนว่าคนขับรถกระบะเขาเดินลงมาเนี่ยสภาพเขาเมาหรือเปล่า

เขานอนเจ็บอยู่พี่
อันนี้ที่ยืนได้เพราะตำรวจจับอยู่ใช่ไหม?

ก็เป็นนาทีที่ตำรวจภูทรคลองหลวงปฐุมธานีควบคุมตัวคนขับรถกระบะรายนี้แหละครับอายุห้าสิบห้าปี

หมายเลขทะเบียนทพดรชดาสามหนึ่งหกศูนย์กรุงเทพมหานคร
เป็นนิสันนาวาร่าแบบมีแคปด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้นายคนนี้แหละฮะก็ขับรถไปเฉียวชนประชาชน
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่ามีคนเห็นเหตุการณ์เข้าก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ติดตามให้
ระหว่างนั้นก็มีการโทรแจ้งจำรวจให้สกัดจับ
สุดท้ายก็คุมตัวได้แต่พูดจาไม่รู้เรื่อง
เหมือนคนเมาสุราแบบนี้ก็น่าจะเมาแล้วนะ
ทางด้านของนายธนายุทธ์ทรงขวัญครับคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเขาขี่รถอยู่ใกล้กับโรงเรียนบริบูรณสิน
เห็นคนนอนอยู่กลางถนนก็เข้าไปถามว่าเป็นอะไร
เขาบอกว่าถูกรถกระบาดเฉียวชนใช่ไหมนะฮะคนเจ็บบอกว่าใช่
ก็เลยขับรถเนี่ยตามไปเลยครับตามกระบะคันนี้ไป

ไปฟังเสียงของพลเมืองดีรายนี้กันหน่อยนะครับ

คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ช่วยติดตาม
โดยคนขับรถกระบะลายนี้ขับรถหลบหนีไปใช้เส้นทางถนนรังสิตนครนายกนะฮะขับขึ้นสะพานต่างระดับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
จากนั้นก็ใช้ถนนประหลโยธินขาออกจนไปถูกตำรวจสกัดจับได้
เดินลงมาก็ท่าทางมึนท่าทางเซต้องประคองแบบนี้แหละครับ
ตอบชัดเจนไหม อันนี้คำตอบใช่ไหม นิ่ง เออ เขาเขาประมวลผลอยู่
เออก็นี่แหละฮะชัดเจนนะครับล่าสุดตำรวจภูธรครองหลวง นำตัวส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร คูคตท้องที่เกิดเหตุก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ